ก็ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนมาที่ร้าน

เป็นอาคารพาณิชย์ผู้หญิงเขานอนอยู่คุณผู้ชม
ปีนขึ้นไปเขาแก้ผ้าหมดเลย

คือสวมถุงยางอนามัยรอเอาไว้แบบนี้

หลังจากนั้นนะผู้ชายคนนี้ก็ขอผ้าเช็ดตัว

ผู้หญิงเขาก็กลัวอันตราย
แจ้งตำรวจตำรวจไปจับไปเจอยังคงแก้ผ้าอยู่
และยังคงสวมถุงยางอนามัยรออยู่ด้วย
สวมรอเอาไว้เพราะว่าคิดว่าผู้หญิงที่ที่ผับที่เจอกันเนี่ยจะตามมา ก็เลยสวมรอแบบนี้ขออนุญาตเบลอภาพนะคุณผู้ชมนะฮะเนี่ย ฮะคือตำรวจเขาก็งงว่าอ้าวแล้วจะสวมไว้ทำไมแบบนี้ ฮะคือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะฮะ อืมอ๋อ อืม
ตำรวจสพเสม็ดก็ไปคุมตัวคนนี้ชายคนนี้
ยังนอนแก้ผ้าอยู่นะครับอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวมหาศาลคาม
นะฮะไปอยู่ที่ชนบุรีก็ไปสอบปากคำที่โรงพัก
หลังจากผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบแล้วนะครับเธอก็นอนอยู่ที่บ้าน
แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์นี้ก็เลยแจ้งจำรวจบอกว่ากลางดึกที่ผ่าน
มาเนี่ยชายคนนี้แก้ผ้าบุกเข้าไปในห้องนอนของเธอ
อยู่ชั้นสองของบ้านเป็นอาคารพาณิชย์นะครับเป็นอาคารสามชั้น
ในตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ ผู้หญิงผู้เสียหาย
ก็ให้ปากคำกับตำรวจบอกว่าขณะที่เขานอนหลับอยู่ในห้องเพียง
คนเดียวเนี่ยจู่ผู้ชายคนนี้ก็เปิดประตูห้องเข้าไป
สภาพไม่สวมเสื้อผ้าสักชิ้นเดียวแล้วก็สวมถุงยางอนามัย
เอาไว้ที่อวัยวะเพศด้วยนะครับพอตื่นมาเจอเธอก็อ้าว
ผู้ชายคนนี้ไปยืนอยู่ตรงประตูแล้วด้วยความตกใจก็ตะโกนถามว่า
เป็นใครอะมาทำไมอืมนะฮะแต่ผู้ก่อเหตุเนี่ย
นิ่งไม่ยอมตอบอะไรก่อนที่จะขอผ้าเช็ดตัวหนึ่งผืน
แล้วขอใช้ดาดฟ้าปีนกลับไปที่บ้านพักของตนเอง
ซึ่งอยู่ข้างข้างนั่นเองนะฮะแม้ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ถูกทำร้าย
ร่างกายแต่เห็นว่ามันไม่ปลอดภัยนะมีการเดินแก้ผ้า
เข้ามาแบบนี้นะครับก็เลยไปแจ้งความจำรวจให้ดำเนินคดี
ตำรวจเองก็ตามไปเจอที่ห้องนอนของชายคนนี้
พอไปเจอเนี่ยนอนหลับเปลือยกายอยู่คุณผู้ชม
และที่สำคัญก็ยังคงสวมถุงยางอนามัยเอาไว้แบบนี้อยู่นะครับ
ฝากเตือนถึงเพื่อนผู้หญิงด้วยกันไหมครับ ฝากเตือนว่าให้ล็อกคงล็อกห้อง คนเดียวก็ให้ล็อกห้องแล้วก็ save ตัวเองด้วย อ่าทีนี้ไปถามผู้ชายคนนี้หน่อย
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นมาเป็นไปยังไง
เขาก็บอกว่าเมื่อคืนผมไปดื่มเหล้ามาที่บ้านเพื่อน

ตกเสร็จขี่มอเตอร์ไซค์มา

ทำให้ดินโครนมันดีดไปที่เสื้อผ้า

ก็เลยด้วยความเหมาถอดเสื้อผ้าทิ้งทั้งหมดเลย

ที่ห้องข้างก่อนจะมุดลูกกรงไปอยู่บนชั้นสองและเปิดห้องของผู้เสียหายเพื่อขอผ้าเช็ดตัว
เขาว่าอย่างนี้นะครับพร้อมกับขอใช้ดัดฟ้าปีนกลับห้องด้วยเพราะลืมกุญแจ
ผู้ก่อเหตุยืนยันไม่ได้คิดอะไรกับผู้หญิงคนนี้เลย
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนของน้าสาวตนเองด้วย
ส่วนที่ถูกจับในขณะที่สวมถุงยางถามว่าสวมทำไม
เขายอมรับนะว่าเขาเมาแล้วคิดว่าผู้หญิงที่คุยกันที่กินเหล้าเนี่ยจะตามมาที่ห้อง
สวมถุงยางอนามัยรอเอาไว้ตั้งแต่นั่งดื่มเหล้าที่บ้านเพื่อนแล้ว
เพื่อเตรียมความพร้อมเอาไว้แต่ไม่ได้คิดว่าจะไปข่มขืนใคร
ชั้นสองล็อก ใช่ แล้วก็จริงๆอะ จริงๆอะถ้าเกิดผมไม่เมาอะ ผมจะเข้าหน้าบ้านน้องได้นะครับ
เข้าบ้านนะ ใช่แต่ว่าเมื่อคืนอะผมเมาจริงแล้วก็ ปีนบ้านน้อง
ไม่ได้ปิดบ้านบ้านตัวผมเองอะล็อกอยู่แล้วชั้นสอง
ก็ปีนบ้านพี่เขาแล้วก็ขึ้นไปเพราะเอิญว่าผมว่าขอเอ่อ
เปิดประตูห้องนอนพี่เขาอะครับแล้วพี่เขาก็ร้อง ร้องตะโกนเลย
ให้คนช่วย พี่อย่าเพิ่งมองผม ขอผ้าเช็ดตัวหน่อยครับ
อย่าเพิ่งมองผมผมจะขอขึ้นดาดฟ้านะแล้วผมก็ข้ามดาดฟ้าไป
เอาแล้วเราทำไมต้องใส่ถุงยางด้วยอะ ผมใส่มาตั้งแต่อยู่ร้านเราแล้วครับ
ถ้าพี่เช็คดูมันจะมี แอลกอฮอล์อยู่ในถุงยาง
เพราะผมฉี่ครั้งหนึ่งตอนที่ผมฉี่ร้านเหล้า
ผมจำได้ว่าผมถอดถุงยางออก
คุณผู้ชมมีคำถามในใจเหมือนกันว่าคุณไปใส่ที่ร้านเหล้าเนี่ย
ไปใส่ยังไงที่ร้านเหล้า คือทำไมจะต้องเตรียมพร้อมขนาดนั้นเหรอ
งั้นหมายความว่างั้นหมายความว่าน่ากลัวมากนะ
ถ้าผู้หญิงไปเที่ยวในร้านเหล้าแล้วไปเจอผู้ชายที่
ไปนั่งกินเหล้าอยู่ไม่รู้มันคิดอะไรอะ เออ นั่นสิฮะ
แล้วขอปีกตัวจากเพื่อนแล้วไปใส่ถุงยางรอแบบนี้
แล้วกลับมาที่บ้านอย่างนี้เหรอฮะมันก็ดูแปลกอยู่เนอะนะ
อันนี้คำให้การของเขานะคุณผู้ชมนะฮะแต่สุดท้ายเนี่ย
แม้จะไม่ได้ไปข่มขืนใครไม่ได้ไปทำอะไร
ผู้หญิงคนนี้ก็ตามแต่เขาก็เอาเรื่องนะ
เขาก็เลยแจ้งความพนักงานสอบสวนสพเมืองชนบุรีก็แจ้งความ
ข้อหาบุกรุกเคหาสถานแล้วก็กระทำอนาจารย์กับผู้ก่อเหตุ
ก็โดนดำเนินคดีตามกฎหมายไป